มาดูเขาบอกว่าศึกกู้ภัยก็มีศึกรถยกก็มี

ธุรกิจรถยกเขาก็มีเราก็เพิ่งรู้นะคะ
แล้วกลายเป็นว่าถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องของเรียกรถยกอีกฝั่ง

แล้วรัวปืนตรงไหนรู้ไหมฮะหน้าป้อมตำรวจอีก
ป้อมตำรวจจริงค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นตรงแถวแยกรัชดาตลาดพลู

คนถูกยิงเนี่ยชื่อนายจุ้ยค่ะหรือว่านายกิติศักดิ์ธรรมสุคล

เพื่อนเนี่ยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ที่เกิดเหตุยังมีปลอกกระสุนมีคราบเลือดตกอยู่

นายยุ่งคนนี้พอก่อเหตุเสร็จ
เขาจังหวะชุลมุนก็เลยหลบหนีไป

มันมีอุบัติเหตุรถกระบะไปชนท้ายมอเตอร์ไซค์

เรียกรถยกของทีมงานของในรุ่ง

รุ่งเนี่ยเขาจะต้องมาเพราะมีคนโทรเรียก
แล้วกลายเป็นว่าเขาก็เลยเรียกในยุ่งอีกคนนึง
ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องมาด้วยกัน
พอมาด้วยกันเสร็จกลายเป็นมาเจอกับในจุ้ยคนเจ็บ
ซึ่งเคยเป็นคู่กรณีกันแล้วมีปัญหาเรื่องรถยก
เอ้าทำไมมาช่วยในเหตุเดียวกันน่ะ
มาทั้งสองฝ่ายเลยกลายเป็นว่าด้วยความเคยมีเรื่องกันมาก่อน
ก็เลยทะเลาะกันอีกคราวนี้เนี่ย
ตัวทางด้านของคนยิงเนี่ยนะคะ
ก็เลยเอาปืนมารัวยิงใส่ในจุ้ยจนเจ็บเลยถึงสี่นัดค่ะ

แล้วก็ไม่ได้เอารถไปยกรถของผู้บาดเจ็บเลย
เปล่าเลยแต่มายิงกันเองนะใช่ค่ะทีนี้มันมีกล้องเนี่ย
จับภาพไว้ได้หลากหลายมุมนะคุณผู้ชมค่ะ
ลองไปดูหน่อยมันก็มีกล้องจับภาพตรงหน้าตลาดนะคุณผู้ชม

ตัวผู้ก่อเหตุเดินมาแล้วค่ะใส่เสื้อยืดสีน้ำเงินเกงขาสั้น
หมวกสะพายกระเป๋าวิ่งหนีมาตรงตลาด
เพราะหลังก่อเหตุหนีมาด้วยความแตกตื่น
เสร็จแล้วตัวเขาเองก็วิ่งผ่านป้อมของหน้ารอปภของตลาดเนี่ย
ผ่านไปแล้วก็ไปที่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ไปคุยกับคนขับวินอยู่แป๊บนึงก่อนจะขึ้นรถหลบหนีไป
เจอกล้องอีกตัวค่ะไม่ได้ไกลจากจุดแรก
เห็นตัวมือปืนในยุ่งเนี่ยนั่งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ย
ผ่านกล้องไปแป๊บเดียวไปตรงซอยจอมทอง
แล้วก็จะมีจังหวะเห็นตัวเขานี่ผ่านไปแล้วนะคะ
เห็นตัวมือปืนในยุ่งเนี่ยมาลงตรงบริเวณจอมทองสิบเจ็ดนะคะ
จุดนี้ห่างจากจุดที่ขึ้นวินรอบแรกเนี่ยประมาณสักสามกิโล
ทางด้านเจ้าของรถยกชื่อในรุ่ง
ซึ่งเป็นคนพานายยุ่งมาด้วยจำได้ไหมที่ตอนแรกบอกเรียกมารถมามายกรถเนี่ย
เขาก็มาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ถามมันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงแล้วตัวเองเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องไหม
เจ้าตัวบอกผมเป็นแค่เจ้าของรถยก
ผมปฏิเสธทุกอย่างและเอาจริงผมก็รู้จักนะกับนายยุ่ง
แต่ผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่เขายิงกันรอบนี้นะ
คือเขาก็พยายามบอกว่าคือเขารู้จัก
คือสอบปากคำพยานไปแล้วสี่ปาก
แต่ตัวคนที่หนีไปเนี่ยมือปืนเนี่ย
ก็คือในยุ่งเนี่ยนะคะพยายามเตรียมขอออกหมายจับอยู่
ทีนี้ทางด้านของคนเจ็บเนี่ยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตากศิลป์นะคะ
ตำรวจบอกว่าต้องรอให้เขาอาการดีขึ้นก่อน
ตอนนี้ยังสอบปากคำไม่ได้นะคะตัวคนเจ็บ